เขาก็เอาลงฟั่มไว้ใช่ไหม

ก็บอกว่ายิงแล้วก็ไม่เสียชีวิตยังร้องครวญครางอยู่

ผมอยู่ในแดนเวลาประหารเนี่ย
บอกให้นะที่ที่พูดพูดกันไปมันพูดกันไปเรื่อยเปื่อย
ที่ฟังมาจะไปบอกว่าโอ้ไปอุดจมูกจมูก

มีไหมพูดว่าไม่ผิดไม่ผิด ไม่มี
ไม่มีไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดร้องว่าโอ้ย
ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด

เคย

ได้ยิน อยากให้ท่านรองร่วมงาน

ตอนนั้นผมยังไม่มาเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์เลยมั้งนะครับ
อาจจะ ยังเพิ่งรับราชการตำรวจใหม่ๆนะช่วงนั้นนะฮะ
ผมอยู่ในแดนเวลาประหารเนี่ย
เขาจะให้เข้าแถวเวลาคนในกรมมาผู้ใหญ่มาอย่างเงี้ย
ก็ดูแลความปลอดภัยให้เขา
ทุกคนอยากจะดูหมดเรือนจำอะผู้คุมอะผู้ยงผู้หญิงมันดูทั้งนั้นอะ มีไหมครับนักโทษประหารว่าจะฆ่าผมเลย
ไม่มีอะส่วนใหญ่อะนะมันก็เดินกันเข้าได้
จะมีหรือว่าใส่รถไปบ้าง
คือเดินไม่ไหวไม่ใช่เดินไม่ไหวแล้วมันไม่เดินไม่อะไร

ก็บอกว่ายิงแล้วก็ไม่เสียชีวิตยังร้องครวญครางอยู่

เขาเอาตัวมาจากเรือนจำหญิง

พอฟังเทศฟังอะไรเสร็จใช่ไหม
ก็พาไป ที่ห้องอาหารนะ
แล้วก็ พอเสร็จเขาก็จูงเข้าไป
จูงเข้าไปก็ผูกตาแล้วก็ผูกกับหลัก
คราวนี้หลักเนี่ยมันจะเป็นเสาเหมือนไม้กางเขนใช่ไหม
แล้วเอาไปผูกวันนั้นน่ะคงจะผูกไม่แน่น
พอผูกแล้วมันก็ขยับไปขยับมามันล่นลงมา
ช่วงตอนยิงไม่มีใครไปยืนอยู่ข้างคนถูกยิงหรอก

พอยิงเข้าไปอะเขาจี้ตรงหัวใจอยู่แล้วใช่ไหม

ดิเพราะปืนเนี่ยเขาเล่นเขามีที่ล็อกเขามีแท่นล็อกปืนอยู่
มันไม่ถูกหัวใจ มันไม่ถูกหัวใจมันก็ไม่ตายอะมันช้ามันเนาะ
เสร็จลงมาวางเอาผู้ชายขึ้นไปยิง
ยิงผู้ชายเสร็จเอานี่ลุกก็เอายิง
ไม่ร้องเลยนะยังไม่ร้องเขาก็เอาลงฟั่มไว้ใช่ไหม จะลุก
คือฟั่มเนี่ยคนอะมันจะเอามือเท้าใช่ไหม อ่ามันเนี่ยมันจะเท้าขึ้นมา
โอ้โอ้เนี่ยร้องละ โอ้ยิงฉันทำไมยิงฉันทำไมเนี่ย
มีไหมพูดว่าไม่ผิดไม่ผิด เชื่อเขาแชร์กันว่าเนี่ยไม่ได้ทำผิด ไม่มีไม่มีไม่ ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดเลย ไม่มีไม่พูด ไม่ได้พูดร้องว่าโอ้ยยิงฉันทำไม
ยิงฉันทำไมเท่านั้นเอง คือคนเนี่ยมันโดนไปแล้วไม่รู้ตัวแล้วนะ
ที่ฟังมาจะไปบอกว่าโอ้ไปอุดจมูกจมูกไม่ใช่หรอก
ไม่มีเราก็ยิงสองรอบต้องไปอุดจมูกทำไมไปพูดอย่างนี้คนดูเยอะแยะ
ตอนยิงรอบแรกก็จีแตกแล้ว คนจะตายไม่ทวารมันก็เปิด
ภายหลังเห็นในแพทย์ที่เขากล่าวอ้างว่าหัวใจ มันเคลื่อนไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อาจจะอยู่ เอียงมาทางกลางลำตัวอะไรต่างๆเนี่ยทำให้กระสุนไม่เข้าที่สำคัญก็ต้องยิงหลายครั้งอยู่
แต่ถึงที่สุดก็จะเสียชีวิตนะครับ เพราะว่ามีหมอก็จะเข้าไปคลำชีพ
จร แล้วเราก็จะใส่โลงไว้นะครับ ซีลไว้ประมาณ คืนหนึ่ง
วันรุ่งขึ้นก็มาเปิดมั่นใจว่าเสียชีวิตแน่
และถึงจะส่งศพให้ญาติไปประกอบพิธี
ก่อนปี สองพันห้าร้อย สองสี่แปดศูนย์ อะไรประมาณนี้เนี่ย
ก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นการยิงเป้านะครับก็
ส่วนมากก็จะยิงสองชุดก็จะจะเสียชีวิต
แต่ก็เลือดนองมีเสียงร้องครวญครางไม่น่าอภิรมย์
นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าโหดร้ายทารุณ
ในที่สุดรัฐบาลไทยก็เลยเปลี่ยนเป็นวิธีการฉีดยา นะครับ
ซึ่งใช้มาอยู่จนจนปัจจุบันครับ